ข่าวนี้หน่อยค่ะข่าวนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลที่ชนบุรีเลย
ผู้ชายคนนี้เกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมมีการต่อยตำรวจตำรวจ

ก่อนแล้วเดี๋ยวเล่าข่าวนี้ให้ฟังค่ะ

ผู้ชายผู้หญิงช่วยกันพยายามห้ามเนี่ยค่ะ
แล้วกว่าจะทำให้ผู้ชายคนนี้เขาสงบลงได้นะนะ
เจ้าหน้าที่หลายนายเลย
แล้วคนที่อยู่ตรงนั้นก็ต้องช่วยกันระงับเหตุ
ผู้ชายคนนี้หัวแตกนะ
คลิปนี้ค่ะเพจพระจันทร์ลายกระต่ายเอามาโพสต์ไว้
แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อคืน
ที่โรงพยาบาลยานสังวรารามที่ชนบุรีค่ะ
นักข่าวของเราก็เลยโทรไปสอบถาม
ว่าตรงนี้สพอะไรดูแลนะสพห้วยใหญ่ใช่ไหม

ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมา
ผู้ชายคนนี้เขาอายุยี่สิบแปดปี
ลักษณะเนี่ยเหมือนกับคนเมา ครับ
คือเขาประสบอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ล้ม
แล้วกู้ภัยก็เลยนำตัวเขาส่งโรงพยาบาล
พอมาถึงเนี่ยนะตัวผู้ชายวัยยี่สิบแปดคนนี้

ก็ถามกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลมีหน้ากากอนามัยไหม

เขาก็เลยโวยวายไงว่าแบบอ้าวนี่เป็นโรงพยาบาลอะไรเนี่ย

แล้วก็ปล่อยแบบสัตว์ออกมาเลยค่ะ
ทีนี้พอเถียงกันทะเลาะกัน

นอกจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เวรเปรย์เขาเห็นเหตุการณ์ไง

อ้าวพอตำรวจมาถึงค่ะเขาก็ต่อยตำรวจอีก
ตำรวจไปสองทีจนตำรวจต้องต่อยสวนไปเหมือนกันนะ
เพราะฉะนั้นที่ตำรวจต่อยสวนไปเนี่ยไม่ได้อะไรเลย
จะป้องกันตัวแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เกิดเหตุชุลมุนกัน

ผู้ชายวัยยี่สิบแปดปีเขาหัวแตก
พอทำแผลเสร็จก็นำตัวมาโรงพัก
ทำไงไม่ได้รักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้ว
ต้องเข้าห้องขังสิรอให้ส่างเมาก่อน
แล้วนี่นักข่าวของเราก็ไปตามความคืบหน้าเหมือนกันค่ะ

นักข่าวของเราไปเมื่อเช้าเลยที่โรงพักห้วยใหญ่
ก็คุยกับตัวชายวัยยี่สิบแปดปีคนนี้เขาชื่อว่านายเตชินทองอยู่
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นผมกินเบียร์ไปสามขวด

แฟนผมที่มาด้วยนะเจ็บแล้วก็เลยมาทำแผลที่โรงพยาบาล
พอมาถึงผมก็ขอแมสกับทางโรงพยาบาล
เวรเปรย์เขาพูดจาไม่พูดจาไม่ดีใส่ผมผมก็โมโห
แล้วถามว่านี่ตอนนี้คลิปที่แชร์ไปเนี่ยอุ้ยคนเขาด่าเยอะนะ
นี่รู้สึกอะไรบ้างไหมฟังเขาตอบค่ะ
ผมไปขอแค่แมสนะ เอาแมสมา ใส่แล้วผมจะไปล้างแผลแค่ล้างแผล ตอนนี้ พนักงานหรือว่าบุรุษพูดจาไม่ไพเราะ อ๋อ เราเลยอะโมโหประกอบกับ
เรากิน แล้วเขาก็เดินออกมาก่อนเขาเดินออกมาข้างๆเขาแล้วมึงจะเอายังไง ใช่ อืม แล้วเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เราเหมือนกับชกตำรวจชกอะไรเงี้ย

นี่คุณเพราะเอาจริงพอบางคนเห็นคลิปเขาก็บอกว่า
แล้วตำรวจไปทำเขาก่อนหรือเปล่าหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
แต่เนี่ยเขาก็บอกแล้วว่าเขาก็อยากขอโทษตำรวจเนี่ยนะคะ
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกสุรกิจอินอ่ำผู้กำกับที่สพขัวใหญ่
ก็บอกว่าตอนนี้ตำรวจเองแจ้งข้อหากับนายเตชินคนนี้สี่ข้อหา

เรื่องการต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็ทำให้เสียทรัพย์เพราะว่าทำเก้าอี้
ของโรงพยาบาลพังไปตัวหนึ่งแล้วก็ทำร้ายคนอื่นนะคะ
ก็โดนแจ้งไปสี่ข้อหาขอโทษทุกฝ่ายแล้ว
ถ้าไม่เมาเหตุการณ์ก็ไม่น่าจะเกิดแบบนี้มั้ย